แล้วจะมีคดีอะไรที่อกสั่นขวัญหายไหม
คดีการซื้อสกุลเงินเหล่านี้

จะมีเรื่องราวเหล่านี้อีกเยอะไหมฮะ
หรือว่าน่าจะเป็นกลุ่มๆแนวประมาณเนี้ย
ของการที่ไปหลอกเงินหรือไปเอาเงินจากคนกลุ่มใหญ่เนี่ย
ยังมีอีก ใช่รวม อืม
อันนี้หลวงพี่รวมถึงคนมีชื่อเสียงทั้งหมดเลยนะคะใช่ ค่ะ
คนที่ติดคุกก่อนหน้าถามด้วยความเป็นห่วงนะถามด้วยเพราะว่าอยากจะเตือน
เขาจะติด อยู่ในเรือนจำอีกนานไหมครับหลวงพี่?
ไม่ได้เปิดดวงเขา ยอมรับแล้วก็ไม่ได้ตามข่าว ครับ

ก็ได้รับผลพอสมควร ครับ
ช่วงหนึ่งแต่ เขาก็ต้องรับผลณระยะหนึ่ง ครับครั
มันมีข่าวว่าดาราที่มีส่วนพัวพันหรือไม่อย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
จะได้รับผลกระทบหรือว่าถูกโยงไปว่ามีส่วนร่วมกับคดีนี้

เขาจะได้รับผลกระท
จากคดีนี้ด้วยหรือไม่อย่างไรครับ

โดนแต่ว่าไม่ถึงขนาดคนข้างในละ
คนที่เข้าไปข้างในไม่ถึงขนาดนั้น

ว่าให้มีแนวความคิดแบบไหนเรื่องกรณีเหล่านี้
เงินมันไม่มีอะไรที่ลอยมาจากฟ้า
หรือมันไม่มีอะไรที่ไปฝากคนอื่นลงทุน
แล้วก็ได้มาแบบเยอะๆตุ้มเดียว
มันทุกอย่างมันคือกลยุทธ์ในการหาเงิน
แล้วก็อย่างที่เราเห็นทำไมเขาถึงรวยจัง

ทำไมพวกเราหาเช้ากินค่ำทำไมเราถึงไม่รวย

แต่เรากลับเอาเงินไปฝากเขาแล้วเขาทำงานยังไง
เราก็ต้องกลับมามองจุดจุดนี้พอสมควร

ในเรื่องของการเทรดการเอ่อเล่นแชร์
หรือว่าการที่เอาเงินไปฝากแล้วรอดอกเบี้ยแบบสูงๆอย่างเงี้ย
หลวงพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ถ้าไม่มีการศึกษาที่ชัดเจนว่าเราลงทุนได้
หรือเราไม่ได้เอาเงินอยู่ในกระเป๋าของเราแล้วจ่าย เองเนี่ย อืม

ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคน อยากรวยทางลัด ครับใช่

ซึ่งรวยทางลัดจริงๆแล้วมันไม่มีจริง
เบสิกเลย เพราะ ฉะนั้นอย่าหลงเชื่อ ถูก ต้องค่ะ ใช่
ถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อใช่